ต้อนรำคณะหมอลำน้องใหม่นั่นเอง
คณะนี้ดังมากอีสานนครสินค่ะ

กรอนสดที่เพราะมากเพราะมากจริงไม่เหมือนที่พี่แจ๊กกะลีน
สักครู่จะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ
สาธุเด้อ ชาติสิมาให้มีใจ หากพี่ชาย แน่เด้อน้อง
กะละมังมอไห่เด้อบักหลาเอ๋ยนี่ออนแม่แม่ไปคุณผู้ชมรู้ไหมวงนี้เขาปังมากนะคะคิวงานล้นไป
หน้าตาดีมากจริงแล้วก็เสียงดีด้วยค่ะต้องบอกนะคะว่าวงนี้เปิดการแสดง
พวกเขาคือแก๊งอีสานนิวเจนหมอลำรุ่นใหม่
ที่ตั้งใจจะนำเสนอความเป็นคนรุ่นใหม่
สมกับหมอลำแบบดั้งเดิม
ซึ่งน้องบอกด้วยนะคะว่าเป็นสิ่งที่อยากทำมาโดยตลอดค่ะ
แม้จะต้องปรับเวลาการนอนนะคะ
เพราะว่าหมอลำเนี่ยเขาเล่นกันถึงเช้าเนาะ
ปกติกลางวันยังไม่ตื่นนะตื่นเย็นอะไรแบบนี้ค่ะ

พร้อมกับบอกว่าคิวงานตอนนี้ไม่ใช่ล้นแค่ปีนี้นะคะ
อย่างที่บอกไป สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นู้นนะจ๊ะ
น้องผู้หญิงอีกคนนะคะเป็นนางเอกชื่อว่าน้องอายค่ะ

หล่อมากยิ้มทีอุ๊ยแม่ละลายเลย
จุดเริ่มต้นของการจิ้นก็มาจากเคมีเคใจนี่แหละค่ะ
เวลาอยู่ด้วยกันเต้นเด้งเอ่ยติ๊กต๊อกเอ่ย
แฟนคลับแม่ยงแม่ยกบอกน่ารักจังเลยอะ
ทั้งสองคนบอกว่าดีใจมากนะคะที่คนชื่นชอบทั้งการแสดงแล้วก็ชอบเคมีของทั้งสองคนนะคะ
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะจะได้มือไม้สั่นกันอีกที
เพราะว่าเป็นคนที่มีพร้อมองค์ประกอบทุกอย่างครับ
รูปร่างหน้าตาเสียงศาสตร์และศิลป์ในการร้องเพลงของพี่ท็อป

แล้วก็ จากที่ได้ร่วมงานกันเนอะ
แล้วก็แบบอยู่หลังเวทีอะไรอย่างนี้พี่ท็อปก็แนะนำหลายอย่างครับ
ไม่ว่าจะเริ่มจากตั้งแต่แบบการแต่งตัว

หรือว่าการการพูดคุยการวางตัวอย่างนี้
มาละเด้อพี่น้อง
ก็แบบก็แบบถ่ายจังหวะนั้นพอดีแล้วพี่เขาก็ลำสวนกลับมา
คนก็มาคอมเมนต์เยอะแล้วก็คนก็ดูเยอะด้วยครับ

นี่นุ๊กเกอร์ขนาดนุ๊กเกอร์ไม่มายังฮอตขนาดนี้นะคะ
ฝากด้วยค่ะหมอลำน้องใหม่แต่ใจเกินร้อย
ที่สำคัญหล่อมากค่ะ